แต่คราวนี้จะพาไปที่สวนนงนุษย์พัทยานะคะ
เพราะว่าที่นี่เขามีการต้อนรับสมาชิกใหม่ของสวนนงนุษย์เป็นน้องช้าง

อีกแล้วเหรออีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
ทำพิธีต้อนรับสมาชิกใหม่รับขวัญช้างพังสมบูรณ์
ลืมตาดูโลกเมื่อช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เป็นลูกของพังทองคูณวัยสิบสามปี
ซึ่งเป็นช้างแท็กซี่ให้กับนักท่องเที่ยวนั่งเพื่อชมสวนนะคะ
แล้วก็พลายนำโชคเป็นพ่อพันธุ์
ซึ่งในงานพิธีรับขวัญช้างได้มีการจัดพิธีบายสี
มีนางรำด้วยมารำต้อนรับตามประเพณีของชาวอีสานเลยค่ะ
พร้อมกับมีการนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล
เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษมาทำพิธีสงฆ์นะคะ

พร้อมกับประพรมน้ำพระพุทธมนตร์
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะจ๊ะ
ทางผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาก็บอกว่า
หลังจากที่พังสมบูรณ์ออกมาลืมตาดูโลกเป็นเพศเมียแบบนี้นะคะ
ทางสวนนงนุษย์ก็หวังว่าในอนาคต
พังสมบูรณ์เนี่ยจะผลิตลูกออกมาเพิ่ม
ให้กับช้างไทยต่อไป
โอ้โหนี่ว่ากันไปถึงอนาคตอันยาวไกล
เป็นอนาคตแล้วเพราะว่าเป็นช้างผังเพศเมียง
ทางสมบูรณ์ต่อไปก็จะเป็นแม่พันธุ์
ที่สามารถผลิตลูกออกมาได้เยอะแยะมากมาย
และช้างก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองด้วยนะคะ

แต่จริงสวนนกนุษย์เนี่ยช้างเยอะมาก

ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกสิบกว่า

จำไม่ได้แล้วเพราะว่าคลอดออกมา

เราอ่านข่าวมาเนี่ยสามสี่ปี